ครับวันนี้นะฮะคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
นี่เป็นแฟมภาพนะครับ
เพราะเป็นครั้งสุดท้ายที่มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตั้งแต่นู่น
นะครับยี่สิบกรกฎาคมตั้งแต่นั้นเนี่ยพอการเมืองเข้มข้น
โหวตเลือกนายกก็ต้องเลื่อนไป
ประชุมแปดพักร่วมก็ไม่ได้ประชุมอะไรพวกนี้นะฮะ
ไม่เจอคุณเศรษฐาเลยนะครับไม่ได้ปรากฏตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย
แต่ยังมาทำงานที่พักเพื่อไทยตามปกตินะครับ

ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณทักษิณ

แต่ตอนนี้อันนี้เป็นภาพที่ เคยให้สัมภาษณ์เมื่อก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
บอกไม่เห็นออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่หลายวันเลย อ่าไหนเอามาดูหน่อยสิ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแต่มาพักเพื่อไทยค่ะอ่าเช่นเดียวกันนะฮะ
วันนี้นะครับคุณเศรษฐาก็มาที่พักเพื่อไทยตั้งแต่เช้านะครับ
นำรถเนี่ยไปจอดที่จุดจอดรถชั้นหนึ่งเป็นที่จอดรถของอ่า
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องทำงานเลยนะครับ
ประชุมเสร็จก็เดินทางกลับทันที
สื่อมวลชนก็เลยไม่ได้มีโอกาสสักถามอะไรเลยในช่วงเวลานี้
ว่าเออสถานการณ์แบบไหนอย่างไรคิดเห็นแบบไหนอย่างไร
เรื่องไหนคิดว่าจริงหรือไม่จริงนี่นะครับ

มีคนเขาไปทวิตถามถึงคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาเขาก็จะทวิตเตอร์บ่อยนะครับ
คุณเศรษฐาก็เลยรีทวิตตรงนี้นะฮะ
คนเนี่ยไปทวิตบอกว่าเพิ่งเห็นว่าคุณเศรษฐา
ไม่ได้โพสต์อะไรเลยมาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว
หวังว่าเพื่อไทยคงไม่มองแค่การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
แฮชแท็กจัดตั้งรัฐบาลคุณเศรษฐาก็เลยตอบเข้าไปนะฮะเห็นโพสต์นี้เลยเข้ามาตอบตรงนี้นะครับ
บอกว่าคนเราบางทีพูดน้อยหน่อยก็ดีนะครับ
แต่ยืนยันครับไม่ได้ไปไหนทำงานหนักกว่าเดิม
ใจเย็นๆครับขอให้มั่นใจในพรรคเพื่อไทยครับ
โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แล้วก็หลังจากนั้นสามชั่วโมงนะครับ
คุณเศรษฐาก็ได้โพสต์รูปภาพนี่ฮะที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ
เป็นการต้อนรับผู้บริหารสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย
แล้วก็ตัวแทนนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยหลายชนิดกีฬานะครับที่เดินทางมาพบ
มาปรึกษาแล้วก็สะท้อนข้อปัญหานะครับ
เพื่อให้ช่วยปรับปรุงกฎระเบียบต่างแล้วก็ข้อกฎหมายที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินการของสมาคมกีฬาคนพิการ
คุณเศรษฐาบอกก็ได้รับฟังเอาไว้เดี๋ยวจะหาช่องทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้